ช่วงนี้ขอกำลังใจหน่อยค่ะขอกำลังใจให้นุ๊กธนดลค่ะ
ไปชมกันหน่อยค่ะ สวัสดี
ตื่นมารอบนี้วันที่สี่มีนับวันกันเลยทีเดียวครับทุกคน
หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ๊ะกูอยู่ครบสี่วันแล้วเหรอวะ
ที่ห้ามันเหลือหกวันโอ้โหถึงกับเป็นลมครับผม
นี้เพราะมันเหงามากนะทุกคนทุกคนไม่ใช่นุกทุกคนไม่รู้หรอก
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ต้องสู้กันเนาะ พับผ้าห่มเหมือนเดิมครับ
นะครับพอผ้าห่มเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำการบ้าน
นะครับส่ง คุณหมอนะครับผมวัดความดัน แต่เอ๊คุณนุกธนดล
วัดไข้เขาให้วัดอยู่บนนั้นเหรอคุณนพดล ไอ้จริง ๆ ที่วัดอยู่หู
มันไม่ใช่วัดปลายนิ้วเหรอครับคุณนุธนดลทำไมคุณเอาไปวัดแบบนั้นล่ะ
วันนี้มีออกกำลังกายด้วยท่าแรกจริงๆว่าจะวิดพื้นเลย
แต่วิทย์ไม่ได้ท่าสองสะพานโค้งไปเลยครับทุกคน
เออคุณผู้ชมตลกจริงนะคะเรียกว่าโอ้โหไม่เหงาหรอกนะคะ
นี่ให้ดูนะคะอยู่โรงพยาบาลเหงามากเนี่ยค่ะ
เอาผ้าขนหนูมานุ่งโพสต์นะคะโชว์หุ่นล่ำบนเตียงไปเลยค่ะ
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วโอ้โหช่างคิดเหลือเกินนะคะ
แถมยังเอาถุงขยะในโรงพยาบาลมาทำเป็นเสื้ออีก

ผมอะอืมก็ละเลงตองแตงพ่อพรศักดิ์ส่องแสง ผมอะอืมไทยหน้าบดสองแสนได้ดอกเบี้ยเป็นของแถม ผมอะอืมวันแหอยู่กลางแดดวันจังได้กระบอแตก อ่าเป็นไงคุณผู้ชมนึกว่าจะไปรบที่ไหนนะคะ
นี่อยู่มาเจ็ดวันแล้วนะคะคอนเทนต์เพียบเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าถ้าครบสิบสี่วันเนี่ยโอ้โหดิฉันว่าทางห้องพยาบาลนะคะ
วาดเขียนไปเลยก็ได้ค่ะอีกหนึ่งคนนะคะ
ที่หลายคนเป็นห่วงค่ะนักร้องคู่จิ้นคุณป้ายปายโอริโอค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะหลายคนก็ตกตกใจค่ะเพราะว่าเขาโพสต์แบบนี้นะคะ
คือจริงน้องปายบอกว่าปายพบเชื้อนะครับ
แต่เป็นเชื้อที่เป็นเชื้อเก่าอยู่ในร่างกายพอตรวจเลยเจอเชื้อนะคะ
แต่ไม่สามารถแพร่เชื้อออกมาได้แล้วก็แฮชแท็ก
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับส่วนแม่ไม่พบเชื้อนั่นเองนะคะ
ก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการเนี่ยส่งกำลังใจให้นุ๊กไปเยอะมากจริงนะคะ
ก็ขอให้ทั้งคู่หายป่วยไวแต่ว่าจริงคุณปายไม่ได้ป่วยนะคะ